มาดูอีกคู่หนึ่งหวานเหมือนกัน

วัดเคยบอกในรายการว่าเชอรี่เนี่ยสเปค

พี่ป้องนวัดเขาเล่นละครกับนางเอกใหม่

มีอะไรจะเขินกันทำไม เนี่ยกำลังจะพูดกับแบบฝัน ค่ะ
คือเรื่องนี้เฮียป้องเนี่ยขอพลิกคาแรคเตอร์นะคะจากหนุ่มเจ้าชู้หลายเมียค่ะ

อบอุ่นละมุนละมัยแถมโดนนางเอกปลอมตัวมาหลอกอีกต่างหากค่ะ
เขาบอกว่าสนิทสนมกันมากนะคะแบบสไตล์หยิกแก้มหยอกค่ะ
แต่พอเข้าซีนโรแมนติกก็มีเขินตลอด
เฮียป้องก็ยังชมบอกว่าเอาจริงเฟิร์นเนี่ยมันหน้าตาน่ารักนะ
คือนางเอกเขาเรียนวิศวะมานะแต่เขาแบบว่าดูแบบน่ารั
ค่ะวิศวะคือต้องแบบแมนหน่อย
แล้วตัวเล็กน่ารักสเปคเคียร์หรือเปล่า

เออฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยนะคะนะ

ครับก็ดีครับ แต่ว่าถ้าดูตามตัวอย่างเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ on จริง
เยอะด้วยไงหมายถึงว่าสนิทกันทั้งทีมงานทั้งหมดคือเราเหมือนเราได้ไปแบบ ร่วมทุกข์ร่วมสุขได้ไปตะลุยกันมาเยอะเออไอ้เฟิร์นนี่มันแบบ เออหน้ามันน่ารักด้วยแบบมันปากนิดจมูกหน่อยเวลาขึ้นกล้องขึ้นกล้องดีมากเลยนะ
ตัว ก็ดีแหละขนาดนี้ ตะมุตะมิน่ารักมากเลยนะคะ